ปืนโหดหน่อยไม่พอใจที่พี่เขยเนี่ย
ทวงเงินพี่เขยโทรไปเอ้ยเงินห้าหมื่น

แต่คืนด้วยกระสุนปืนครับ

ตอนเสียงปืนดังญาติสามคนยังไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น
จนมีคนตะโกนบอกว่าเร็วรีบแจ้งตำรวจเร็วถึงได้รู้ว่าโดนยิงไป
เหตุการณ์เกิดขึ้นสามทุ่มของวันที่สามสิบมีนาคมที่ผ่านมาครับ
ทางด้านของในหนึ่งในหนึ่งเนี่ยเป็นน้องเขยบุกไปยิงพี่เขยชื่อว่านายสิทธิชัย
ซึ่งเขาก็นั่งดื่มอะไรกินกันอยู่หน้าบ้านกับญาติพี่น้องเขา
อยู่ในพื้นที่บ้านครองไผ่อำเภอวังจันทร์ที่จังหวัดมรยอง
ทางด้านของนายสิทธิชัยบาดเจ็บต้องรีบนำตัวส่งโรงพยาบาล
นะฮะในหนึ่งเนี่ยน้องเขยนะนะปมสาเหตุเกิดจากอะไร
บอกว่าก็สาเหตุคือทางด้านของในหนึ่งเนี่ยไม่พอใจที่ถูกสิทธิศักดิ์เนี่ย
โทรไปทวงเงิน ห้าหมื่น บาทก็ไปยืมเขามาไงเขาก็โทรโทรไปทวงไงยืมตั้งนานไม่คืนเพราะว่าลูกเขาก็ใกล้เปิดเทอมต้องการใช้เงินเป็นค่าใช้จ่ายแต่ทางด้านของนายหนึ่งไม่พอใจค่ะ
เขยทวงเงินครับขับกระบาดมาถึงหน้าบ้านเรียกพี่เขยออกไปพอไปถึงปุ๊บยิงเลย
ยิงแล้วเอาลูกซองยิงนะแล้วก็ขับรถหนีไปเลย โอ้ ทำไมมึงทำงานกันสองคนทำไมหนี้สินลูกกูจะเรียนแล้วทำไมไม่เอามาให้มาพรกูมา เออเขาก็ไม่คุยไม่ ไร อ๋อ คือ คือคือพี่คนที่โดนยิงเนี่ยจะเอาเงินมาให้ลูกเรียน เออ
พอทวงถามไปก็คราวนี้ก็อยากจะได้คำตอบที่มันแบบเออมีไม่มีก็คุยกัน
แต่ครั้งนู้นโมโหเอาปืนมายิงเลย
โอ้โหดูสิฮะสุดท้ายตำรวจตามไปที่บ้านของในหนึ่ง
ก็เปิดเป็นอู่ซ่อมรถนะคุณผู้ชม
อยู่ที่บริเวณซอยสากรครองไผ่ถนนสามสี่สี่ที่อำเภอวังจันทร์นั่นแหละ
แต่ว่าไม่เจอตัวแล้วก็ไม่มีคนอยู่เลยไม่รู้หายไปไหน
ตำรวจก็ไปค้นในบ้านไปเจอทั้งปืนสั้นปืนยาวแปดกระบอกด้วยกัน

ล่าสุดตำรวจไปขอหมายสารเพื่อตามจับกลุ่มตัวในหนึ่งแล้วนะครับ
แม้ว่ายังจับไม่ได้แต่ตำรวจมีข้อมูลแล้วกำลังตามประกบอย่าง
ใกล้ชิดและเชื่อว่าอีกไม่นานคงได้ตัวน้องเขยปืนโหดมาดำเนินคดีครับ